อุดรธานีเกาะคำชโนธที่ที่เราไปประจำคุณผู้ชมคราวนี้บอกเลยนะคะว่า
ชาวบ้านเนี่ยไปขอโชคลาภกันเยอะเลยเขาจะขอแบบไหนกันอีกไปดูกันหน่อยจ้า
ที่นี่ก็เล่ากันประจำอะนะคะยิ่งช่วงนี้โควิดมันมันซาแล้ว
สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายคนก็ไปเยอะขึ้น
รวมถึงในช่วงที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงสถานที่ด้วย
มีการใส่ราวกั้นให้เดินไปเดินสวนกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
เราก็จะสังเกตเห็นผู้คนเนี่ยคราคร่ำมามากมายทั้งคนในพื้นที่และคนต่างจังหวัดนะคะ
เพื่อที่จะมาขอโชคลาภกับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
บริเวณหน้าศาลพ่อปู่แม่ย่านี่แหละบอกเลยนี่เห็นไหม
คนยืนแน่นไม่มีที่จะเบียดเสียดกันเลยทีเดียว
ส่วนที่ลานบวงสวงโอ้ไม่แพ้กันนะคะ
นักท่องเที่ยวก็มาแก้บนกันเยอะ
รวมไปถึงทำพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชค
ไปดูคนที่โชคดีกันหน่อย
สามีภรรยาคู่นี้มาตั้งโต๊ะบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชค
ให้พ่อจ้ำคำชโนธมาทำพิธีให้
นี่เลยพิธียิ่งใหญ่โตก็อลังการ
ทำพิธีบวงสวงเสร็จแล้ว
สิ่งที่บอกขาดไม่ได้เลย

ขันน้ำมนต์ไง พ่อตั้มเนี่ยอ้าวหยดเทียนไปละดูสิเป็นยังไง อ๋อจะพลาดได้ไง
ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันแล้วแต่สายตาของใครของมัน
คิดเอาเองแล้วแต่ที่นี่แปลกตรงที่น้ำตาเทียนมาเป็นแพร่เป็นก้อน

ก็แล้วแต่เหมือนกันว่ามันออกมาแบบนี้แล้วมันจะตีความว่าอย่างไร
หลายคนที่มาร่วมพิธีนี้บางคนบอกเนี่ย
เห็นแล้วล่ะตัดสินใจได้แล้ว
ก็เลยพุ่งมาที่แผงลอตเตอรี่ที่เกาะคำชโนธซะเลย
อ๋อเหรอ สะดวกโอ้โห มีหลายแผงด้วย คือเราดูเลยตะเวนตั้งแต่แผงหน้า ค่ะ
มีไหมที่เราต้องการจนไปสิ้นสุดแผงสุดท้าย

ถูกต้องวางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ

วันที่ห้าวางแผงแล้วนะคะ

มันไม่รู้ว่าจะอยู่รอถึงวันหลังหรือเปล่า

ดวงใครดวงมันว่ากันแบบนี้

วันนี้มันเงียบไปนะคะหายไปหนึ่งคน

อยากให้วันนี้ทุกคนดูอย่างสงบ
ไร้เสียงรบกวนที่มันเป็นพิษ